จับอีโกน่ามือเปล่าไหม

เฉพาะรูปลักษณ์ของพี่เขาเราก็เอาไว้ห่างเถอะ
แล้วมีตัวใหญ่มากเลยพี่ห้าปีอยู่ตรงโรงไม้ตรงนี้ตรงโรงไม้

ดูข่าวนี้ก่อนครับอีกวาน่ามันหลุดมันหลุดมาปั๊บก็ไม่มีใครกล้าจับ
ยกเว้นพี่เขานี่แหละ มือเปล่าฉันมามือเปล่า โอ้มือเปล่าเลยนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหจับกดนิ่งเลยพี่เขาเป็นใครมาจากไหน
แต่เป็นพลเมืองดีแหละเป็นช่างก่อสร้างนะครับ
มาก่อสร้างสาราวัดตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเอามือเปล่าๆนะครับ
จับอีกวาน่าเลยนะครับที่หนีมาอยู่ตรงข้างกำแพงวัดนะ
ตรงนี้หน้าวัดนะหน้าวัดตลิ่งชันจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาไอ้อีโกน่าเนี่ย
กับวัดครับเนี่ยตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะยาวประมาณเมตรกว่าครับ
หน้านี้นะครับมีคนเห็นอีโกน่ามันอยู่ริมกำแพงหน้าวัด
ก็เลยบอกให้เขาไปจับให้หน่อย
คือกลัวว่าเดี๋ยวถ้ามันออกถนนไปรถมันทับตายแอดแน่
นี่แหละก็เลยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนมา
ก็ไปอยู่ตรงริมกำแพงครับ ติดอยู่ริมกำแพงผมก็เอาผ้าคลุมแล้วก็จับมา

ถ่ายเทได้ แล้วกรงก็ต้องมีขนาดใหญ่ให้แบบสมกับขนาดมัน
เดี๋ยวไว้วันไหนพี่น้ำแข็งไปจับมาให้พี่เบิร์ตดู